คุณตาที่แกเป็นเจ้าของร้านขายของชำ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็นเพื่อนบ้านกันแท้
เห็นอยู่ว่าอยู่ถัดไปไม่กี่หลังเนี่ย
ทำทีมาซื้อของที่ร้านขายของชำของคุณตา
แล้วฉวยโทรศัพท์มือถือของคุณตา

ยังตีเนียนถือมือถือข้างหนึ่ง

นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานเลยค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เสื้อน้ำเงินกางเกงขายาวดำคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่เป็นคนร้ายก็เข้ามาซื้อของที่ร้านขายของชำ
ตอนแรกชิวจุดบุหรี่สูบก่อน
แล้วพอมองไปเห็นมือถือของคุณตาที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะ
วางอยู่บนตู้กระจกมองซ้ายมองขวาปลอดคนปั๊บ
รีบหยิบโทรศัพท์ แล้วดูสิอันนี้หยิบโทรศัพท์ไปแล้วนะ
เมื่อกี้เขายังใจเย็นนะยังตีเนียนไปคุยกับคุณตาเจ้าของโทรศัพท์
ที่เป็นเจ้าของร้านอะ มือขวายังถือโทรศัพท์ของคุณตาไว้เลย
สักพักหนึ่งคุยคุยเสร็จปั๊บ ก็เดินออกมาจากร้าน
เหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยเขาไม่รู้หรอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
มันอยู่บนหัวเขาด้านหลังแล้วจับภาพเอาไว้ได้หมดเลย
ว่ามือเขาหยิบตอนไหนถือมือถือแล้วคุยกับคุณตาอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณตาพุ่มขวัญข้าวอายุแปดสิบปี
คุณตาบอกนะว่าไอ้คนที่มาขโมยมือถือตาเนี่ย
มันก็อายุประมาณนักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีเขาเก็บของเก่าขาย
ตารู้จักรู้จักพ่อมันด้วยนะ
นี่มาซื้อของที่ร้านเนี่ยบ่อยบ่อย ครับ
พอตาไปดูกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้แล้ว
ตาเนี่ยตามไปถึงที่บ้านเลยตามไปจะขอโทรศัพท์คืน

ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณตาบอกว่านี่ฉันเห็นแก่พ่อของมันนะ
เพราะว่าพ่อมันเป็นเพื่อนกับฉันมานาน

ก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรกับลูกชาย
ขอให้คืนโทรศัพท์มาแค่นั้นเอง
แต่ดูสิเขาทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนอะไรเลย
ตาบอกว่ายอมไม่ได้แล้ว
ต้องไปแจ้งความที่สพบางปะกง
ก็ให้ตำรวจเอาผิดเรื่องของการลักทรัพย์ต่อไปนะคะ